คุณผู้ชมฮะเรามาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ

คุณปรากฏว่าแท็กซี่จอด

คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันหน่อยนะครับ

ทำไมมองไม่ได้

พี่ปาดหนูนะ ถูกไหม ถูกไหมคะ มึงอะระวังไว้ อ่าป้ายทะเบียนนี้นะคะ ปาดหน้าแล้วก็มาทำอาการอย่างนี้

แถวบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับ

ขับปาดหน้ารถกระบะผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วก็หัวร้อนฮะจอดรถลงมา

หาว่าผู้หญิงเนี่ยมามองหน้านะฮะ

ผู้หญิงเขาก็เลยถ่ายคลิปนี้ไว้

โชเฟอร์แท็กซี่รายนี้นะครับ

ความเป็นมาก่อนที่จะมีโพสต์

ทีมข่าวของเรานะฮะก็ติดต่อไปยัง

เป็นเจ้าของคลิปนะฮะเปิดเผยบอกวันเกิดเหตุเนี่ย

พาเพื่อนไปหาหมอที่โรงพยาบาล

เธอตกใจฮะเธอบีบแตร่เตือน

พอลงสะพานเท่านั้นแหละครับถึงหน้าตลาดบีบีอำเภอบางใหญ่

เดินลงมาจากรถมาด่าทอเธอ

ที่เราบีบแตร่ใส่เขา

ก็กลัวว่าพี่จะมองไม่เห็น
กลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดการเฉียวชนขึ้นมาได้ก็เลยต้องบีบแต่

เดี๋ยวจะเสียเวลาเสียเงินกันอีกด้วย
แต่ทีนี้ครับพอเกิดเหตุการณ์ตามคลิปเนี่ย
เธอเองก็ไม่ได้มีการไปแจ้งความแต่อย่างใดนะฮะ

เป็นห่วงว่าคนขับรถแท็กซี่จะเดือดร้อน
ให้ผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันทุกคน

เธอบอกว่าเธอยังดีนะที่เป็นผู้หญิง

แล้วก็ฝั่งนั้นก็คงเห็นว่าเราเป็นผู้หญิงด้วยแหละ

มีเรื่องขึ้นมามันอาจจะรุนแรงกว่านี้นะฮะ
อยากให้ทุกคนทบทวนกันหน่อย
อย่าหัวร้อนอย่าใจร้อนนะครับ
เลี่ยงได้หนูก็เลี่ยงเพราะว่าหนูเองก็เป็นผู้หญิงด้วย แล้วเรื่องนี้เราได้เข้าไปแจ้งความตำรวจไหม ไม่ได้แจ้งค่ะเพราะว่าหนูก็ไม่ได้อยากจะเอาเรื่อง
อะไรขนาดนั้นแล้วตัวเขาเองกับหนูแล้วช่วงนี้ชีวิตอะพี่ก็ไม่ได้อยากทำให้เขาเดือดร้อนแต่ว่าที่หนูลงคลิปอะ ที่ให้เห็นคลิปในเพ
อะไรเงี้ยคืออยากให้รู้ว่าพี่อย่าไปทำแบบนี้กับใครเลยแล้วถ้าเป็นผู้ชายด้วยกันอะมันมีเรื่องขึ้นมามันก็ไม่ดี ไม่คุ้ม